คุณผู้ชมครับมาตรการกินเที่ยวช่วงของสงกรานที่ไปลดหย่อนภาษีนั้น
เป็นมาตรการที่ต้องการจะกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนในประเทศ
บริการนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับ
พูดคุยกันสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
คุณเสริมศักดิ์สวัสดีครับ ครับตอนนี้บรรยากาศสงกรานต์ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับผม
ในส่วนของมาตรการกินเที่ยวแล้วก็นำไปลดหย่อนภาษี
คิดว่าจะมีผลแล้วก็มีคนไปใช้สิทธิ์นี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็เท่าที่ดูนะครับก็มาตรการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมา
ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ด้วยมาตรการภาษีที่กระตุ้นช่วยให้ ผู้บริโภคเนี่ยนะครับ
ก็จับจ่ายกันมากขึ้นเพราะว่ามาตรการในลักษณะนี้เนี่ย
พูดง่ายมันมันถูกจริตกับคนไทยนะครับที่ ชอบที่จะท่องเที่ยวนะครับครับ
ชอบที่จะกินเที่ยวเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ ผมเชื่อว่าจะเป็นการแรงเสริมนะครับ
ช่วยทำให้การกระตุ้นการบริโภคเนี่ยเพิ่มได้ดีขึ้นนะครับ
เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับก็น่าจะเพิ่มจากปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในช่วงสงกรานต์อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ครับ หลายคนไม่ทราบว่ามาตรการที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น
หย่อนได้เต็มหรือไม่หรือว่าเงื่อนไขนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ อย่างเห็นบางคนบอกว่าปีที่แล้วสมมติว่าเสียภาษีไว้ สองหมื่น บาทเนี่ย นะครับครับ
แล้วบอกอ๋ออันนี้ ลดหย่อนภาษีมาตรการ หมื่นห้าพัน
จะเหลือภาษีที่จ่าย ห้าพัน ใช่ไหม

ก็เอามาลดเป็นค่าลดหย่อน
ซึ่งจำนวนที่เราจะได้คืนภาษีจริงเท่าไหร่
ก็ต้องขึ้นอยู่กับฐานภาษีของ ท่านนั้นๆ
เช่นถ้าสมมติว่าฐานภาษีเราอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายไป หมื่นห้าพัน เอามาลดหย่อน หมื่นห้าพัน เนี่ย
เราก็ได้คืนภาษีประมาณสักพันห้า อันนี้แบบเป็นการคิดอย่างคร่าวๆ ครับ
แต่ว่ายิ่งฐานภาษีสูงนะครับ อย่างเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ก็จะเพิ่มจากเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สามพัน
หรือถ้าฐานภาษียิ่งสูงอย่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้คืนภาษีถึง สี่พันห้าร้อย นะครับก็
ก็มีประโยชน์นะครับในในในในทุกทุกเลเวลที่เราเสียภาษี
ครับผม ครับอยากให้คุณเสริมศักดิ์แนะนำคุณผู้ชมนะครับว่านอกจากมาตรการกินเที่ยวไปลดหย่อนภาษีแล้ว
ยังมีรูปแบบอื่นที่เราสามารถทำเพื่อไปลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้างครับ
คือการลดหย่อนนะครับของสำหรับบุคคลธรรมดาเนี่ยมันมีอยู่สิบกว่าตัวนะครับ
แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เป็นน่าจะเป็นมาตรการระยะสั้นในช่วงท่องเที่ยวในช่วงของสงกรานต์นะครับ
แต่นอกจากนี้เนี่ยทั้งปีเองเนี่ยเราก็ยังมีมาตรการท่องเที่ยวอีก หมื่นห้าพัน นะครับซึ่ง
แต่ไอ้ตัว หมื่นห้าพัน เนี่ยจะได้เฉพาะค่าที่พักนะครับกับค่าทัวร์นะครับ
หรือมาตรการอื่นหรือตัวอื่นๆที่ใช้สำหรับในการลดหย่อนวางแผนภาษีเนี่ยนะครับ
ซึ่ง ถ้าเรามีการวางแผนนะฮะล่วงหน้าในการที่ จะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าจะวางแผนในด้านการลงทุนเพื่อจะลดหย่อนภาษีเนี่ย
ปีปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ ลดหย่อนลดค่าใช้จ่ายด้านภาษีเนี่ยบางทีหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะครับ
ก็เอาตรงนี้เนี่ยขอใบกำกับภาษีมาเพื่อเอามาลดหย่อนนะครับ

นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยให้เราได้ลงทุนแล้วก็ได้มีแต้มต่อคือได้ลดหย่อนภาษีด้วยครับ
คุณผู้ชมหลายท่านสงสัยแล้วก็ฝากถามมาบอกว่า
ทำไมเราต้องมีการวางแผนเรื่องของภาษีตั้งแต่ต้นปี
เราไปคำนวณไปวางแผนตอนช่วงกลางปีปลายปีได้หรือไม่ครับ
คือจริงๆถ้าต้นปีเนี่ยมันจะทำให้เรา วางแผนได้อย่าง มีมีเวลาในการวางแผน
มีเวลาในการที่จะ เดือนเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราจะจับจ่ายใช้สอยยังไง
คือการวางแผนระยะยาวมันจะช่วยให้ทำให้เราไม่ต้องกระจุกไปที่ปลายปี
เราวางแผนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีอาจจะมีการซื้อเฉลี่ยมาเรื่อยๆ
มันก็ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีวินัยในด้านการลงทุนนะครับมากขึ้น
นะครับผม นะฮะครับ วันนี้ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์มากนะครับ
มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชธนะครับ
หัวหน้าส่วนค้าตราสารหนี้และก็

นี่คือแนวทางในการวางแผนเรื่องของการลดหย่อนภาษีในเบื้องต้น
ส่วนเรื่องของมาตรการกินเที่ยวก็สามารถนำไปลดหย่อนได้
ลืมขอใบกำกับภาษีทุกครั้งที่เข้าไปที่ร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้ครับ